ทางด้านของแกนนำกลุ่มนะคะคุณเพนกวินนี่ก็ออกมาบอกว่าให้สัมภาษณ์
ก็ยืนยันค่ะว่าการเคลื่อนไหวนี่ไปยังทำเนียบรัฐบาล
เป็นไปตามกำหนดเดิมอย่างแน่นอนแล้วบอกว่าให้จับตาด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อีกแน่ๆอะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
โมงเราจะสืบสารเจตนาคณะราษดร ด้วยวิธีการอย่างไรอะไรนั้น
ก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนติดตามกันหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้ครับผม
จะไปจุดเดิมที่บุตรเคยอยู่ไหมครับ อะไรนะครับผม
เราไม่มีนโยบายเราไม่มีนโยบายไปที่พระราชวังดุสิตฮะ
เราไม่ไปพระราชวังดุสิตอย่างที่เขากล่าวหา เราไม่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับโบราณ
ให้กับสิ่งที่เป็นสมบัติสมบัติโบราณค่ำค่าของแผ่นดิน นี่คือคำให้สัมภาษณ์ที่ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนี้
ครับ ของนายพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือว่าแพนกวินแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่บอกเอาไว้
ก็ยืนยันค่ะว่าเป้าหมายเนี่ยคือทำเนียบรัฐบาล โดยไม่ได้แค่ไปยื่นหนังสือเรียกร้องนะคะ
ไปจากการยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาล ฟังเสียงประเด็นนี้กันอีกครั้งค่ะ
เราใช้สันติวิธีครับผมเราไม่เน้นการปะทะ และเราไม่ใช้อาวุธโดยเด็ดขาดครับ
ก็ขอพูดให้ชัดเลยแล้วกันครับว่าถ้าใครได้ใช้ความรุนแรงคนนั้นก็ไม่ใช่พวกเราฮะ
นั่นคือมือที่สาม ยืนยันว่าจะเป็นสันติวิธีไม่มีอาวุธใด เราไม่มีอาวุธนะฮะ
วันนี้ผมมายืนอยู่กับทุกคนก็ไม่มีอาวุธที่เห็นอยู่หน้าเวทีก็ไม่มีอาวุธกันสักคน
คนที่มีอาวุธมันมีอยู่พวกเดียวค่ะคือทหารกับตำรวจดังนั้นถ้าความรุนแรงมันเกิดขึ้น
มันไม่ได้มาจากเราครับมันมาจากเขา
ทีนี้ถามต่อว่าการชุมนุมวันนี้เนี่ยกังวลอะไรหรือเปล่า
เพนกวินบอกว่าไม่กังวลอะไรค่ะเพราะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นไปอย่างสันติวิธี
ไม่มีอาวุธไม่เน้นการปะทะดังนั้นจึงเชื่อว่าการชุมนุมวันนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี
เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาอะอันนี้คือความมั่นใจของแกนนำที่ที่บอกเอาไว้
เดี๋ยวต้องดูต่อนะคะว่าหลังจากมีการเคลื่อนไหวจากจุดที่บริเวณท้องสนามหลวง
ไปยังเป้าหมายของเขาเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยจะยังไงต่อไป
นับตอนนี้ก็อีกสักประมาณสี่สิบนาทีได้ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็เจ็ดโมงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ
เขาก็นัดหมายกันว่าแปดโมงนะฮะเดี๋ยวก็จะเคลื่อนไปนะครับ ค่ะ
คือถ้าดูจากท่าทีของทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่ประกาศไว้ตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะฮะ ครับ
ก็คือการเดินขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อทางตัวแทนรัฐบาล
ครับ นะฮะเมื่อวานนี้ในเวทีการชุมนุมเนี่ยคุณรุ้งปนัสยาก็บอกว่า
ผู้ที่จะมารับหนังสือของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ขอให้เป็นระดับบิ๊กหน่อย ครับ
ก่อนหน้านี้ในการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการบอกว่าอยากให้เป็นรองนายกขึ้นไป
นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูว่าในส่วนของรัฐบาลจะส่งใครมาเป็นตัวแทนในการรับหนังสือข้อเรียกร้อง
ซึ่งข้อเรียกร้องต่างก็น่าจะเหมือนกับการปราศัยบนเวทีเมื่อคืนนี้
ตลอดทั้งคืนที่ท้องสนามหลวงนะครับก็เรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปในหลายๆเรื่อง
การแก้ไขรัฐธรรมนูลนะครับการทำหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
นะครับหรือว่าการปฏิรูปสถาบันก็ตามนะฮะ
แต่เส้นทางต่างเนี่ยถ้าจะไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ
ในการเดินขบวนเคลื่อนขบวนของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
หรือว่ากลุ่ม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรในวันนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะเดิม
เนี่ยนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าจะใช้พื้นที่การชุมนุมก็คือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ใช้ที่สนามฟุตบอลนะฮะเขาเข้าไปเมื่อตอนเที่ยงเที่ยงเมื่อวานนี้ นะครับหลังจากนั้น ได้ย้ายพื้นที่การชุมนุมมาเป็นที่ท้องสนามหลวง ค่ะ
เพราะว่าเดิมเนี่ยคาดว่าจะใช้สองเวทีคือสนามฟุตบอล
ของธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์กับเวทีท้องสนามหลวง

เหลือเวทีเดียวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วช่วงบ่ายเย็น
เป็นเวทีท้องสนามหลวงเพราะฉะนั้นวันนี้
เมื่อมีการเคลื่อนขบวนแน่นอนว่าต้องเคลื่อนขบวนจากท้องสนามหลวง
ก็จะผ่านถนนราชดำเนินใน
มาถึงรัชดำเนินกลางผ่านอนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วเข้าสู่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะ
ก่อนจะเข้าสู่รัชดำเนินนอกนะฮะแล้วจะไปถึงธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับระหว่างทางตรงนี้ท่านผู้ชมดูจากแผนที่นะฮะ
สะพานผ่านฟ้าลีลาศเนี่ยแล้วจะไปถึงแยก
ตรงที่จะไปเลี้ยวขวาแล้วเข้าธรรมเนียบรัฐบาลได้เนี่ย
จะต้องผ่านจุดสะพานมะขวานรังสรรค์ ค่ะ
ฝ่ายตำรวจหรือว่าฝ่ายความมั่นคงนะครับ
บอกไว้ตั้งแต่วันแรกที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศ
ท่าทีแล้วว่าจะเคลื่อนขบวนมายังธรรมเนียบ
ว่าให้มาได้แค่สุดท้ายปลายทางคือสะพานมัฆวานรังสรรค์

แล้ววันนี้บรรยากาศตั้งแต่เช้าเราจะเห็นว่า
มีการตั้งจุดที่เป็นแผงเหล็กกั้น

พร้อมกับเหล็กลวดหนามเนี่ย
ไปตั้งอย่างแน่นหนาบริเวณนี้ด้วย

ผมก็คาดเดาว่าน่าจะมีการเจรจากันหลายจุดแล้วฮะ

เมื่อมาถึงจุดสุดท้ายคือสะพานมะควานรังสรรค์เนี่ย
เจรจาระหว่างแกนนำผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่
ที่เขาปักหลักดูแลพื้นที่อยู่เนี่ย
ตรงนี้จะหาจุดร่วมกันได้ยังไง

แต่ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนชุมนุมหนึ่งวันเนี่ย

ก็ยังมีการคาดเดาหรือว่าวิเคราะห์กัน

แต่วันนี้แกนนำผู้ชุมนุมยืนยันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ

เพียงแต่ว่าจะได้เข้าไปถึงจุดนั้นหรือไม่อย่างไร นั่นสิ เพราะว่าก็ได้เห็น ใช่ค่ะ
เพราะว่าก็ได้เห็นภาพแล้วนะ
และบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์เนี่ยนะคะ
เมื่อช่วงเช้ามีการไปติดป้ายขนาดใหญ่ด้วยว่า

เนื่องจากว่าผิดพรบการชุมนุมสาธารณะผิดเงื่อนไข
ก็เจ้าหน้าที่นำป้ายสีขาวขนาดใหญ่เลยค่ะ
คือเรื่องของพรบชุมนุมก็คงจะหมายถึงเรื่องของ

ใช่ไหมฮะสถานที่ราชการทำเนียบ

จะต้องเข้าไปได้แล้วก็ใกล้ได้สุด
แต่ต้องไม่ใกล้ไปกว่ากี่เมตรกี่เมตรตรงนี้